พูดถึงหลังจากสัปดาห์นี้ไปสัปดาห์หน้าก็จะเป็นสงกราน
ช่วงวันหยุดยาวแบบนี้บางคนเขาหยุดต่อเนื่องเลยนะคุณ
ตั้งแต่วันนี้นะยาวไปนู้นถึงหลังสงกราน
ดูเรื่องของการเดินทางไปต่างจังหวัดการเดินทางกลับภูมิลำเนากันหน่อย

แล้วก็กลัวว่าน้ำมันจะขึ้นราคาหรือเปล่า
นี่ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่จะอ่านให้ฟัง
เพราะว่าผู้ใช้รถใช้ถนนช่วงสงกรานนี้สบายใจได้
เนื่องจากบางจากแล้วก็ปตทประกาศตรึงราคาน้ำมัน

ว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกจะมีการปรับเพิ่มขึ้น
แต่จะไม่ปรับขึ้นราคาน้ำมันในช่วงสงกรานนี้อย่างแน่นอน
และพร้อมจะลดราคาถ้าหากน้ำมันดิบในตลาดโลก
ปรับตัวลดลงเพื่อที่จะช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย
ด้านการเดินทางให้กับคนไทยที่จะเดินทางท่องเที่ยวช่วงนี้

เพื่อเตรียมสำรองน้ำมันรองรับความต้องการในการใช้งาน
โดยนางสาวจิราพรขาวสวัสดิ์
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.
ในสถานีบริการกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย แห่งทั่วประเทศ
รวมถึงจะมีการจัดพื้นที่อำนวยความสะดวกนะคะ
ก็เป็นทั้งจุดพักรถรองรับประชาชนที่เดินทางเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านนายชัยวัฒน์โควาวิสารัฐประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
ก็บอกค่ะว่าบางจากจะไม่ปรับขึ้นราคาน้ำมันในช่วงสงกรานต์เหมือนกัน
ก็คือ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด เมษายน รวมทั้งหมด หก วัน

เป็นการส่งเสริมการเดินทางในช่วงสงกรานอย่างปลอดภัย
อย่างเช่นใครจะเดินทางรถก็ต้องพร้อมใช่ไหม
เขามีบริการตรวจเช็คสภาพรถฟรี สิบเอ็ด รายการ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสภาพ
ก่อนที่จะเดินทางเป็นการช่วยป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุด้วยนะคะ ส่วนมาตรการต่างๆเพื่อจะเป็นยาแรงในการป้องกันอุบัติเหตุวันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่ง
พิมพ์ไทยรัฐนะครับเมาขับชนดับฟันเจตนาฆ่า
ป้อมเอาจริงช่วงสงกรานและห้ามปาร์ตี้โฟม
กรุงเทพมหานครก็เข้ม สี่สิบเก้า จุดนะครับ
เขาบอกว่าถ้าเมาแล้วขับรถและทำให้มีคนเสียชีวิต

จะถือว่าโดนข้อหาเจตนาฆ่านะ
นั่นไงเพราะว่าถือว่ารู้อยู่แล้ว
ว่าช่วงของสงกรานเป็นช่วงที่คนใช้รถใช้ถนนกันเยอะ

นะครับดังนั้นเรื่องของมาตรการต่างก็ต้องติดตามกันนะครับ
ขึ้นรถกระบะเล่นน้ำได้หรือไม่

เพราะว่ามาตรการที่ออกมาคือขึ้นรถกระบะเล่นน้ำได้
แต่ห้ามบรรทุกถังน้ำไว้ในรถกระบะ

ขันน้ำปืนฉีดน้ำได้แต่ไม่ให้มีโอ่งน้ำหรือถังน้ำใหญ่

ก็ขับไปคนนั่งหลังก็นั่งไป

คนอื่นแล้วคนอื่นเขาก็สาดเราไงก็สนุกแค่นั้น

ใช่นะครับแต่ก็ประหยัดน้ำกันด้วย